ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ฟังแล้วก็อาจจะต้องใช้วิจารณญาณกันหน่อย
คือสถานที่เก็บรถของกลางอะพี่ปอค่ะ
มันจะมีสำหรับรถที่เกิดอุบัติเหตุ ใช่
อู่อู่เนี้ยเขาบอกว่าแหมวันดีคืนดีบางทีมันมีเสียงแตรรถเนี่ยดังมา
ดังมาจากซากรถ แล้วเขาก็ต้องมีการทำบุญใหญ่กันตลอด โอ้ ค่ะ
อันนี้คือที่อู่ลุงนึกประจวบรถยศค่ะเป็นสถานที่เก็บรถของกลาง
ที่มักจะเกิดอุบัติเหตุซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของสภ.เมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เขาบอกมีการจัดทำพิธีบุญครั้งใหญ่เมื่อวานนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิตนะ
ที่เสียชีวิตคาที่ภายในรถที่เกิดอุบัติเหตุก็มีทั้งชาวบ้านตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์เองเนี่ย
มาร่วมพิธีด้วย ทางด้านเจ้าของค่ะของอู่แห่งนี้คือพี่สมนึกกลัดสมบูรณ์
นะเนี่ยบอกแบบนี้ว่าจัดงานบุญประจำปีเนี่ย
ทำมาตลอดสามสิบปีเลย ทีนี้รู้ไหมกลางดึกคืนก่อนหน้าเนี่ย
ที่จะจัดงานมันไปเกิดเรื่องหลอนได้ยินเสียงแตรรถ
ดังออกมาจากซากรถกระบะโตโยต้าสีขาว
ดิฉันจะข้ามท่อนนี้ไปก็ว่ากระไรอยู่ ทะเบียนมาค่ะ ค่ะ อ่า
ทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้สามสามห้าเจ็ดประจวบคีรีขันธ์
ที่เป็นเสียงแตรรถดังมานะคะเขาบอกว่ารถคันนี้คนขับเสียชีวิตคาที่ที่
สำคัญแตรที่ดังไม่ใช่ดังแป๊บเดียวนะคะยี่สิบนาที
ว่าไม่ทำที่นี่เราก็ต้องไปทำ มี ยังไงครับ ก็ ใช่ใช่ เนี่ยสามสามห้าเจ็ด
แต่มันดัง แต่มันดังเองอะนะเราก็มาเราก็ไปบอกเขาว่าเออ
ทางใครทางมันแล้วก็อย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
แล้วเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ เพราะ เรานัดว่าคุยกันตอนหัวค่ำว่า
จะทำบุญแค่นั้นแหละ อืม กลางคืนแต่ก็ดัง
เราไปบอกก็เงียบไหม เงียบ ก็เงียบค่ะ โอ้โหเนี่ย เนี่ยแต่ดัง ยี่สิบ ค่ะแต่มันดัง พอบอกว่าจะทำบุญเท่านั้นแหละ ดัง โอ้
ทีนี้ยังไงต่ออะลุงนึกบอกแบบนี้อีกนะช่วงไหนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยอะ
ก็ต้องหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย ที่ผ่านมาเนี่ยอุ้ย ค่ะ
เคยถูกลอตเตอรี่เหมือนกันถูก รางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้าง ค่ะ
นะคะแล้วก็ถูกบ่อยด้วย ถามว่าเลขมาจากไหนอ้าว อ่า
ลุงก็เอาเลขมาจากเลขทะเบียนรถคันที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ เนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
โอ้โหแต่สภาพรถแต่ละคันเนี่ยนะโอ้เนอะเขาบอกทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
ถ้ารถยนต์คันไหนเนี่ยไม่ได้ทำประกันเอาไว้หรือถ้าญาติผู้ประสบเหตุ
ไม่มีเงินจ่ายค่ารถยกโอ้ยลุงใจดีลุงบอกไม่เคยคิดค่าเคลื่อนย้ายรถเลยสักบาทเดียวนะ
เพราะอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยากฝากถึงคนขับขี่รถหน่อย
ให้เพิ่มความระมัดระวังมีสติแล้วก็อย่าประมาทจะได้เกิดความปลอดภัยค่ะ ค่ะ